พูดถึงเรื่องของขยะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้เขาก็พูดกันเยอะนะ
มีการรณรงค์กันในเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อม
แต่คุณผู้ชมค่ะมีชุมชนหนึ่งนะที่เขามีวิธีการจัดการปัญหาขยะเนี่ยได้อย่างดีทีเดียว
เออจะเป็นที่ไหนไปดูกันค่ะ
ไปค่ะนั่งรถตุ๊กไปแบบนี้
ไปกันที่ชุมชนหมู่สี่โนนดินแดงเทศบาลตำบลโนนดินแดงอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์จ้า
ที่นี่นะคุณเขาขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนต้นแบบในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ซึ่งชนะเลิศการประกวดระดับประเทศเลยนะคะคุณค่ะใช่แล้วค่ะ
แล้วเนี่ยค่ะพอไปถึงนะเราก็จะเห็นว่าชุมชนนี้เขามีการบริหารจัดการขยะมูลฝอยภายในชุมชนไว้เป็นอย่างดีเลย
มีการคัดแยกขยะในครัวเรือนแล้วก็นำขยะกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วก็เนี่ยค่ะการทำปุ๋ยหมักก็มีทำน้ำหมักชีวภาพก็มี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ครับ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะก็ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยเขาทำอะไรกันบ้างคุณคะ
ยังไง เขานำเศษอาหารมาฝังตามดินโคนนะคะเพื่อให้มาเป็นต้นเป็นปุ๋ยของต้นไม้
แทนที่จะทิ้งลงถังขยะหรือโยนสเปะสปะเข้าป่าเข้าดงไปเนี่ย
ก็เอามาทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้มันก็กลายเป็นปุ๋ยไง
โอ่งหรือว่าจะเอามาเป็นกระถางปลูกต้นไม้ก็ได้หมด
หรือใบไม้แห้งนี้นะคะเอามาปักทำเป็นปุ๋ยอีกเหมือนกัน
เศษผักผลไม้เอามาเลี้ยงไส้เดือนเพื่อนำมูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยต่อไปอีก
เห็นไหมทำได้มากมายหลากหลายเลยนะคุณ
ในการคัดแยกขยะของชาวบ้านนี้นะคะในหนึ่งเดือน
เจ้าหน้าที่เทศบาลก็จะมาเก็บขยะที่ชาวบ้านไม่สามารถจะจัดการได้
มันก็จะมีขยะที่สามารถย่อยสลายได้หรือว่าเอาไปรีไซเคิลได้
บางอย่างที่ทำไม่ได้อย่างเช่นกระป๋องสเปย์หลอดไฟของพวกนี้
มันเกินที่ชาวบ้านจะทำได้อะค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเขาก็มาช่วยดูแลทำให้ไม่มีขยะเหลือในชุมชน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำนั้นก็คือว่าเป็นต้นแบบจริง
อีกอย่างหนึ่งที่เขาทำนะคะก็คือรณรงค์ให้ใช้ถุงผ้าเอาไว้ซื้อของ
หรือเวลามีงานวัดเนี่ยก็เอาถุงผ้านี่แหละไป
จะได้ไม่ต้องใช้กล่องโฟมใช้พลาสติก
ดีงามมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ชุมชนอื่นใดที่เห็นแล้วนี่นะบอกได้เลยว่าเอามาเป็นตัวอย่างได้
แล้วก็เชื่อว่ายังคงมีอีกหลายชุมชนแหละที่มีวิธีการจัดการปัญหาขยะแบบนี้
ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยคนละไม้คนละมือรับรองว่าปัญหาขยะหมดไปอย่างแน่นอน
ที่เราทำได้เป็นประจำอยู่แล้วผมว่าเวลาเราไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
หรือว่าในห้างสรรพสินค้าก็งดใช้ถุงพลาสติกเอาถุงผ้าไป
พกถุงผ้าไปด้วยสบายจะตายไม่หนักด้วยสะพายฮิ้วได้
แล้วก็เก๋เดี๋ยวนี้เขามีแบบถุงผ้าหลากหลายรูปแบบสวยงามเยอะแยะมากมาย
ที่สำคัญคือใช้ซ้ำได้